พอพี่ช่างไฟท่านนี้นะครับพี่แจ๊ค
แตะแค่หัวเข่าแตะ

ยังไม่ทันจะจะเขย่าเลยครับพี่แจ๊ค

สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดล้อมวงในการมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และอย่างที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมไว้นะครับว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้เดือนแห่งความสยองขวัญ
ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้เคยมาเยือนสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้เขามาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ไปพบกับนักเล่าล้านวิวท่านนี้กันเลยครับ
และนักเล่าล้านวิวที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของผมในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ถ้าพูดถึงชื่อชัยรัฐขันทอง
หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้สักเท่าไหร่
แต่ถ้าจะพูดถึงฉายาในการเล่าเรื่องผีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญของเขานี่
ถ้าเป็นชื่อนี้การันตีแน่นอนครับ
ต้อนรับน้องหมีเพื่อนผีครับ

สบายดีมากแล้วก็เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ

ครั้งนี้มาในฐานะนักเล่าล้านวิว
ต้องบอกว่าหมีนี่เป็นคนแรกเลยนะครับที่มีเรื่องเล่าระดับล้านวิว

เพราะว่าตอนนั้นที่มันโด่งดังจริงก็คือเรื่องของค่ายลูกเสือ

จนกระทั่งมาถึงวันนี้หมีเล่าเรื่องต่างเยอะแยะมากมาย

นะครับซึ่งวันนี้หมีก็จะมาอีกหนึ่งเรื่อง

และเป็นประสบการณ์ที่เจอเจอมากับตัวเอง

ตั้งชื่อผมนึกว่าจะเป็นเพลงสามช่า

มาเป็น composite ครับเพราะว่าช่วงทำงานเบื้องหลังเนี่ย
หลายคนในรุ่นพี่ในวงการก็จะบอกว่า
ระวังนะเวลาแบบไปทายกองทายผีอะไรพวกนี้

ถ่ายที่เกี่ยวข้องกับหนังผีอะ

แต่สตูดิโอห้องจัดรายการอย่างนี้

เหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาสำแดงให้เห็นว่า

ฉันมีตรงนี้นะนะครับผม

เป็นประสบการณ์ที่เจอเจอมากับตัวเอง
กับตัวเองแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานด้วย

คือแรกเริ่มเดิมทีนะครับพี่แจ๊ค
เราก็ได้รับมอบหมายไปทำหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
เราก็ยกกองกันไปถ่ายทำที่จังหวัด

ระวังนะไปถ่ายหนังผีดึกดื่นเนี่ย
ถ้าไม่เส้นไหว้ให้ดีหรือไม่อะไรให้ดีเนี่ย
ไม่สำรวมไม่ระมัดระวังเครื่องคำพูดเนี่ย

สถานที่นี้มันเป็นชุมชนคนจีนโบราณอายุ
น่าจะอนามประมาณร้อยกว่าปีได้

โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
เขาจะเป็นบ้านไม้กึ่งปูน
จะไม่มีบ้านไหนเลยที่เป็นตึกทั้งหลัง
จะผสมผสานระหว่างความเป็นจีนแล้วก็ความเป็นไทยครับพี่แจ๊ค ครับ
เราก็หาที่หาสถานที่ถ่ายทำเสร็จหมดเรียบร้อยปุ๊บ
เราก็ไม่มีกองที่จะตั้ง แต่งหน้าคอสตูม สวัสดิการ นะครับ อืม
เราก็ไม่มีที่ตั้งจนกระทั่งเราก็ไปได้ได้ที่ที่หนึ่ง
ซึ่งมันเป็นสรรเจ้าจีน
เดี๋ยวนะตั้งกองกันใน

ความใยของเขาอะ ประมาณเกือบน้องๆสนามฟุตบอลเลยนะ

โรงงิ้วนี่ก็แบบอลังการมาก

แต่ด้วยความใยของเขาเราก็เลยตั้งหลายกองเลย

สวัสดิการกับข้าวก็อยู่ตรงนี้นะครับ
รวมประชุมพลคุยงานกันก็อยู่ตรงนี้หมด

ผมจะเล่นเป็นสอง part ฮะ

เป็นคนแล้วก็เป็นผี
พอช่วงเป็นคนปกติครับพี่แจ๊คไม่มีปัญหาอะไรเลย

ผมจะต้องแต่งเอฟเฟคเป็นผี
เป็นการทำงานที่แบบ สมบุกสมบันมากครับผม
เพิ่ง ไม่เคยแต่งหน้าผีครับพี่แจ๊ค

ใช้เวลาประมาณน้อยเลยคือสี่ชั่วโมง
เขาจะต้องแต่งละเอียดและเต็มตัวเลย

ลักษณะการ location ในการแต่งหน้าเนี่ย
มันก็จะไปอยู่ตรงบริเวณ
เป็นตู้ลูกหนึ่งเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่

และกระจกเนี่ยจะไม่จะไม่ใช่กระจกเงานะฮะ

กระจกหน้าตู้ที่จะเห็นเสื้อผ้าอยู่ข้างใน

ผมก็นั่งคุยกับพี่เมคอัพว่าเออนี่เสื้อผ้าใครวะที่อยู่ในตู้เนี่ย
แยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำเสื้อหม้อห้อมเสื้อยีนเกงยีนเสื้อขาวมีหมด

พวกของใช้อยู่ในตู้นี้หมดเลย
ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าของคนที่มาเล่นงิ้ว

แต่ไม่น่าใช่ครับเพราะว่ามันมีนาฬิกามีสร้อย
มีแหวนมีอะไรอย่างนี้อยู่ในตู้หมดเลย
ถ้าแบบของขาดนะมาหยิบที่นี่ใช้ได้เลย

ทีนี้พอผมเล่นเป็น part ผีเนี่ยจะต้องแต่งหน้าผี
ก็ไปอยู่ตรงหน้าตู้นี้แต่งหน้ากัน

แล้วก็มีพี่ดาราชายอีกสองท่านเนี่ย

ผมเนี่ยเล่นเป็นผีจะใช้เวลาในการแต่งหน้าเนี่ยนานหน่อย

ตอนนั้นประมาณสักบ่ายสองครับพี่แจ๊ค

กลางวันเลยฮะประมาณสักบ่ายสอง
ผมไม่ทราบว่าใครเนี่ยเห็นเป็นคนแรก
แต่แต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่า
ผมเนี่ยนั่งหันหน้าเข้ากระจก

ผมเห็นเนี่ยคนเนี่ยเดินผ่านหลังผมไป

เห็นด้วยการส่องกระจกมองผ่านกระจก

แต่ลักษณะการเห็นมันไม่ได้ชัดมาก

ก็นั่งแต่งหน้าไปคุยไป

จนกระทั่งพี่ดาราชัยที่อยู่ตรงกลางเนี่ย

พี่หมี ในเรื่องนี้แต่งเป็นผีกันกี่คน
ผมก็อ๋อผมคนเดียว
พี่ถ้าถ้าซีนนี้นะผมคนเดียว

แล้วเขาก็หันไปเหมือนกับแบบไม่ได้สนใจอะไร

ผมก็นั่งเมคอัพไปเรื่อยเปื่อยก็คือนั่งฟังนู่นฟังนี่ไป

คือช่วงแรกเนี่ยเขาเดินจากขวาไปซ้าย
แต่คราวนี้เขาเดินจากซ้ายเนี่ยไปขวา

แต่คราวนี้เขาไม่ได้เดินธรรมดาครับพี่แจ๊ค
ช่วงที่ระวังอ่าช่วงที่ระหว่าง เดินมาทางนี้แล้วเนี่ย
เขาหยุดแล้วเขาก็กอดอกมองอย่างนี้

ตอนนั้นพี่หมีเห็นเห็นเป็นยังไงเห็นเป็นโครงของคนอย่างนี้

แต่รู้ว่าเท่าที่ดีเทลที่จำได้เนี่ย

แต่ที่มันแบบรู้สึกแปลกก็คือว่า
คนนี้เขามองเขาหยุดเขามอง

พอโฟกัสไปที่กระจกเนี่ยครับพี่แจ๊ค

หน้าเขาแบบสีแดงอะแต่หน้าเขาพับอะครับ

เราก็แบบเฮ้ยผมก็หันไปมองนะ
ก็ไม่มีแล้วผมก็คิดว่าเขาคงเดินไปแล้ว
แล้วผมก็กลับมานั่งให้พี่เมคอัพเนี่ยแต่งหน้าใหม่

เออพี่วันนี้ใคร มีใครเล่นเป็นผีบ้างเนี่ย

สักพักดาราชายที่เหลืออยู่เนี่ย

ผมเห็นตั้งแต่ช่วงแรกแล้วที่นั่งที่นั่งกันอยู่ตรงนี้

บอกใช่พี่ชุดขาว

บอกใช่ใช่พี่หน้าเขาแดงหน่อย

แต่ลักษณะการคือด้วยความที่ว่าเขาอยู่ริมสุด

ระหว่างคางกับผากแทบจะชนกันแล้ว
ซึ่งในนาทีนั้นเนี่ย
ดาราชายท่านเนี้ยยังคุยกับเมคอัพเลยว่าโอ้
กองที่เนี่ยแต่งหน้าผีเหมือนเนาะ

เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีผีอีกสองคน
ผมก็เอ๊ะใครวะก็เดินหากันพี่แจ๊ค

มีใครนะในกองที่แต่งชุดขาว

ด้วยความที่ว่ากองถ่ายเป็นกองถ่ายขนาดใหญ่

เราควรที่จะไปหาที่สวัสดิการ

พี่อันพี่วันนี้ทีมงานเราวันนี้
มันมีใครที่แบบแต่งหน้าแดงๆบ้าง

เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ

ทีนี้ดาราชายท่านนั้นเนี่ยก็ลุกขึ้นไปแล้ว

เหลือแต่ผมเนี่ยที่ยังต้องใส่เอฟเฟค
สักพักพี่แจ๊คประมาณสัก
ณเวลานั้นประมาณสักสามโมงจะสี่โมงก็ได้แล้ว
คือพี่อันที่ผมไปถามสวัสดิการ

เขาทำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยปุ๊บ
เขาจะเอาเปรย์เนี่ยไปนอน

แล้วด้วยความที่ว่าสารเจ้าจีนมันลงใยมาก

ปรากฏว่าเขาก็ไปนอนตรงข้างเรา

พี่อันเห็นทำเลทำเลทองก็เลยอะ

ปรากฏว่าอ้าวมันมีพัดลมนี่

ด้วยความที่ว่าพัดลมมันเยอะใช่ไหมพี่แจ๊ค
สวิตช์มันก็จะเยอะตามจำนวนพัดลมไปด้วย
มันก็จะมีป้ายเล็กแปะไว้ตรงสวิก
พี่อันก็อะไล่เลยครับทีนี้

คือไล่จะหาให้สวิตช์ตรงกับตรงที่เขาอยู่
ข้างหน้าหน้าโรงงิ้ว

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

มานี่มานี่มาดูมาดูพาไปดูพาไปดู

หมายถึงว่าพอไล่เปิดไอ้สวิตช์ไป

แล้วตรงที่มันหมุนเนี่ยคือจุดพักศพ

เฮ้ยตรงที่เราอยู่นี่มันจุดพักศพ

ก็ไปถามคนที่ดูแลว่า
ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันคืออะไร

เวลาแบบเขาล้างป่าช้ากันน่ะ
เขาก็จะเอาเศษกระดูกเศษเนื้อผู้ตาย
รวมถึงเสื้อผ้าของใช้

ผมยังแปลกใจทำไมเขาไม่เอาเก็บไปวะ

คราบน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มเลย
ก็เลยให้เขาฟังก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า
ผมเจอลักษณะแบบนี้เป็นผู้ชายแล้วหน้าหัก
เขาบอกอ๋อสงสัยจะเป็นศพแรกที่นี่
เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบ สิบ สิบกว่าปีก่อน สิบ ยี่สิบ ปีก่อน
ที่ช่วงมีพิธีล้างป่าช้ายังจริงจังเนี่ย

จากรถบรรทุก ชนกัน

เพราะว่าตอนที่เรานั่งแต่งหน้าแต่งอะไรไปด้วยครับ

ก็ใช่ไงกำลังจะทักว่าหมีไปพูดว่า

เหมือนจะไปแบบไปลบหลู่เขาไปเอาของเขามาอะไร

เขาเดินแบบเดินแบบหงุดหงิดอะเขาเดินแบบมอง

ใช่ครับแล้วช่วงนั้นก็บ่ายสองเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลย
เราก็คิดว่าเออเราหยิบไปใช้ก็ได้
นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกเลยที่แบบ

ต่อมาเรื่องเรื่องที่สองเนี่ย

อันนี้พูดได้ที่จังหวัดเชียงรายครับ
Location ก็เป็นแนวแนววัดวัดเหมือนกัน อืม
ทีมไฟโลเนี่ยเขาจัดหาให้ว่าที่นี่เด็ด

หมายถึงว่าโอ้โลเคชั่นดีสวย

แล้วก็ตรงตามเนื้อเรื่องคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเลย
ต้องเป็นบ้านไม้เรือนไทยแนวทางเมืองอะไรอย่างนี้
เราก็อะพอไปถึงโอ้พี่แจ๊คเด็ดจริง

คือมันเป็นวัดเป็นวัดเลยฮะ
แล้วในวัดเนี่ยเขาจะมีคล้ายอนุรักษ์ความเป็นไทย
ก็จะมีบ้านไม้บ้านไม้ที่แบบสร้างไว้
แล้วบ้านไม้หลังนึงเนี่ยโอ้โหพี่แจ๊ค

ก็ไปถามทางตุ๊ตุ๊บอกว่าบ้านไม้หลังนี้นะ
เป็นบ้านไม้จากคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ครับ
แต่ละครัวเรือนเอามาประกอบรวมกัน

แล้วผมก็แล้วผมก็มีโอกาสได้ขึ้นไปบนบ้านหลังนี้
ปรากฏว่าก็ ก็น่าจะเป็นตามที่ตู้เจ้าท่านบอกจริง
เพราะว่ามันมีรูปคนตายทั้งนั้นเลยครับพี่แจ๊ค

ใช่ครับไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่รูป

เขาจะเรียกพระแทนคำว่าตุ๊ อ่า
ก็คือพระตุ๊เจ้าก็คือพระเจ้า
ครับผม เออนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้เข้าใจด้วย

ใช้เวลาถ่ายทำที่เนี่ยประมาณ เจ็ดถึง
วันไม่เคยเจออะไรเลยครับ

ทั้งที่เราก็คุยกับทีมงานเราน่าจะ

เราคิดว่าเราเราน่าจะไม่โดนอะไรแล้ว

ก็จะมีน้องเอ็กซ์ต้าประมาณ

แต่ที่จำได้เลยก็คือว่าน้องเอ็กซ์ต้าทั้งหมด

แต่แต่งหน้าผีในธีม
ชาวเมืองล้านเมือง

แต่หน้านี่เละเลย เป็น

ปรากฏว่าน้องเอ็กซ์ต้าทีมเนี่ย

ฝนมันตกแบบกระนำมากเลยอะ

รอให้ฝนหยุดแล้วค่อยทายทำกัน

ผมเนี่ยนั่งอยู่บนสารวัตร
ก็นั่งเช็คบทเช็คอะไรไปเรื่อยเปื่อย
แต่น้องเอ็กซ์ต้าทีมเนี่ย

เขาก็ไปนอนตรงมันจะเป็นซุ้มสาราเล็ก
แล้วซุ้มเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านบ้านหลังเนี้ย

จนประมาณสักสิบโมงฝนเริ่มหยุด
ช่างไฟพี่ทีมงานอยู่คนหนึ่งเนี่ย

เห็นไอ้น้องกลุ่มนี้ตั้งแต่แปดโมงแล้ว

น้อง ไอ้น้องกลุ่มนี้มันไม่เมื่อยกันบ้างหรือวะก็ไป

พอพี่ช่างไฟท่านนี้นะครับพี่แจ๊ค
แตะแค่หัวเข่าอะแตะ

ยังไม่ทันจะจะเขย่าเลยครับพี่แจ๊ค น้องกลุ่มเนี้ยว้ายคือแบบ ใช่ครับพุ่งขึ้นมาเลยครับบอกว่า พี่พี่พี่ว่าพี่ไม่เอาคือแบบหลุดไปเลยสติหลุดไปเลยแล้วก็วิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง แล้วพี่ช่างไฟก็ พร้อมกันเลยเหรอ เออ อ่า
วันนั้นเนี่ยผมยังหันมามองเสียงอะไรกันอะมีอะไรกันก็วิ่ง
ไม่เอาลูก
เลอะโคลนบ้างอะไรบ้างครับแบบน้องเขาหลุดจริงๆอะจนกระทั่งเราก็รวบรวมน้องได้มาทั้งหมดแล้วก็มานั่งคุยกันบอกน้องใจเย็นใจพี่หนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาหนูไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วเราเป็นอะไรใจเย็นใจเย็นไม่เอาหนูเราเด็กบางคนถอดเสื้อเดี๋ยวนั้นเลย
แจ๊คไม่เอาฉีกดึงเอฟเฟคดึงอะไรออกหมดเลย

กลับไปเลยครับพี่แจ๊คกลับไปเลยแล้ว เราก็เอ้าอะไรวะเนี่ยจนกระทั่งต้องโทรงงดิ เออ

น้องเขาก็อะกลับมาก็ยอมแต่ว่าขอขอเล่นแป๊บนึงก็คือว่า

เราก็โอเคเดี๋ยวก็แก้ไขกันไปอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งมารู้ตอนหลังครับพี่แจ๊ค

พอหลังจากที่เขาแต่งหน้าเสร็จฝนมันตกใช่ไหมครับ

ก็ไปได้ตรงสาราที่ผมบอกไว้ตอนต้นเนี่ย

เมืองเหนือพี่แจ๊คมันจะมีหมอนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม
หมอนอิงอะ หมอนอิงอ่าใช่เขาก็คุยกันไปทีนี้

ด้วยความที่แบบมันเป็นหมอนอิงแล้วมันก็เพลินนะพี่แจ๊ค

ชี้เข้าตรงบ้านหลังนี้เลย
หันปลายเท้าเข้าบ้าน

ไปเลยแล้วน้องเขาก็นอนสักพัก

พี่หนูจำได้ว่าหนูยังไม่หลับเลย
แค่หัวแตะไอ้หมอนอิงเนี่ยเท่านั้นเอง

เป็นเสียงสล้อซอซึง
ตึงตะตึงตึงตะตึงตึง เพลงนั้น

สล้อซอซึงเนี่ยฮะช้าๆ
เขาก็เอ๊ะ ก็ไหนว่าเลิกกองไงไหนว่าพักกองก่อน
เขาก็พยายามจะลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่า

มองหน้ากันว่าตัวเองเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็พยายามมองหาสายตาว่าใครอยู่บริเวณนั้นไหม
ปรากฏว่าไม่มีเลยเขาก็พยายามขอความช่วยเหลือ

มีเพียงแต่รูปศพเท่านั้น
เขาบอกเห็นคนจำนวนนึงเลย

กำลังลำลำเมืองเหนือเลยฮะ
แล้วจังหวะที่แบบลำลำเขามองอยู่เนี่ย
มันมีอุ้ยคำคนหนึ่ง

แล้วก็มีผ้าสบายผมเรียกไม่ถูก
ก็คือ พาดบาเอาไว้ครับผม
แล้วก็มีดอกไม้ทัดหูมีปะแป้งอย่างนี้
พอลำลำอยู่ยายคนนี้หันมามองน้อง

แล้วเขาก็เดินลงมาเดินลงมาบันไดบ้านเนี่ย

ตึงตะตึงตึงตะตึงตึง

ตอนที่จะนอนไปยังไม่เห็นมีอะไรพวกนี้เลย

มาสะกิดที่หน้าแข้งน้องนะครับบอก
ยคนงามเนอะคนงาม
ปะไปอยู่ด้วยกัน

ไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่ไป
แล้วคุณอุ้ยคำคนนี้ก็พยายามแบบ

แต่ภาพที่ที่ช่างไฟเห็นเนี่ย

แล้วก็แบบช่วยด้วยหนูช่วยด้วยช่วยพี่ช่วยด้วย

เขาอาจจะคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน

ลักษณะว่าอุ้ยคำคนนี้หน้าตาเขาเป็นไง

ผมมวยผมสีดอกเหลา

ไปไล่ดูตามรูปเหรอ ตามรูปใช่ครับพี่แจ๊คผมก็ไล่ไล่ไล่ไปอยู่ไหนวะมันจะมีสองห้องในบ้านพี่แจ๊ค เปิดเข้าไปดู มันจะเป็นห้องห้องหนึ่งพี่แจ๊ค หมีเอ้ย

แล้วก็บล็อกเบอร์บล็อกเฟสผมไปเลย

คือช่วงเวลาที่อยู่เจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ย

ผมว่าเราเครียดนะครับ

แต่ในมุมนั้นผมว่ามันไม่น่าจะหา
ด้วยความที่ว่าเราเราก็ไปดูโลด้วยเนอะ

ที่มีปลาคำชโนธ

แหมพูดพูดปากคำชโนธมาขนาดนี้
ก็บอกไปเถอะว่าอุดร เออ ครับ อุดร เออเนอะ

ทีนี้ด้วยความที่เราไปเราไปที่นี่เสร็จปุ๊บ

ก็ไปหาโลรอบเลยฮะ

ใครไปก็จะโดนกัน

ชอบให้ผมไปนอนโรงแรมที่มีประวัติฆ่ากันตาย

ผมไปนอนหนึ่งร้อยโรงแรมนะสมมุตินะ
ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะไม่เจอ

ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเจอผีในโรงแรมพี่แจ๊ค

จนกระทั่งน้องในทีมรู้กันว่า

ก็มีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อแต๊ง
เขาก็รู้ว่าผมไม่เคยเจอผีในโรงแรม

กิติศัพท์แบบสมคำเล่าลือจริง
เขาก็เลยพี่หมีหนูขอผมหนูผมขอนอนด้วย

พอไปนอนเสร็จอะไรก็พูดเรียบร้อยปั๊บนะครับประมาณสัก

ก็มีทีมงานบางส่วนเขาเซ็ตกล้องเซ็ตอะไรกันอยู่

บอกเออไม่เห็นไม่ได้ลงมา
ผมก็เอ๊ะ มันไปไหนมันวะก็โทรก็โทรเข้าเบอร์ปรากฏก็ไม่ก็ไม่รับสายพี่แจ๊คครับ
ก็เลยเดินขึ้นไล่เลยไล่ตามห้องเลยปรากฏไม่มีไม่อยู่ อ่า
เฮ้ยผมก็ไปไหนวะก็เลยคุยกับน้องๆว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครเห็นแต่งนะมาโรงแรมนะอย่า
อย่าไปเที่ยวที่ไหนนะเว้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าแถวนั้นมีอะไรบ้าง
ก็กลับเข้าไปนอน ประมาณสักตีสามพี่แจ๊คตื่นมาอีกรอบหนึ่ง
เอ้าก็ยังไม่กลับผมอ๋อสงสัยคงจะแบบเล่นมีฟง
มีแฟนอะไรก็ว่ากันไปครับผมก็ไม่ได้สนใจก็นอนเลย
จนกระทั่งประมาณสักช่วงหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนี้ครับ
เราก็ตื่นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสิบโมงเราจะมุฟเราจะมุฟออก
ปรากฏว่าผมตื่นมาแบบเช้ารับอรุณวันใหม่
เอ้า ก็ยังไม่กลับ

พอโทรตามปุ๊บเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ในห้อง

ปรากฏก็เจอทีมอื่นเขากำลังเซ็ตของที่จะขึ้นรถตู้กันแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนวะนี่ถ้ามีใครเห็นในแต่งก็บอก

ผมก็ เดินขึ้นไปบนห้องอาบน้ำอาบอะไร
ยังคิดอยู่ในหัวมันไปไหนของมันวะ
อาบน้ำอาบอะไรเสร็จปุ๊บเปิดตู้เสื้อผ้าพี่แจ๊ค อ่า

ผมก็ขำนะนาทีนั้นเฮ้ย

ไปไหนเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้านี่เองผมก็ปลุก
แตงแตงเฮ้ยมันก็ตื่นมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมมานอนตรงนี้ได้ไงเนี่ย

ผมก็คิดนะว่านอนละเมอแบบจนแบบเข้ามานอนในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอบอกไปไปไป

แต่งอาบน้ำอาบน้ำอะไรก็ว่ากันไป
พอเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็มีความโกงอะพี่แจ๊ค

งงเข้าไปนอนได้ไงวะผมบ้าแล้วผมก็ขำ
พอเก็บของเสร็จหมดเรียบร้อยก็ขึ้นอยู่บนรถตู้
ก็นั่งอยู่บนรถตู้ครับก็นั่งเขาก็นั่งข้างผม

เฮ้ยแตงถามจริงทำไมเมื่อคืนไปนอนในตู้เสื้อผ้าวะ ครับ

เออพี่แต่เมื่อคืนผมฝัน
ฝันว่าอะไรอะบอกฝันว่ามีผู้หญิงพี่ใส่สายเดียวอะ

ผมทรงผมขอโทษนะทรงผมจินตลา

เขามาชวนผมไปนอนในตู้เสื้อผ้าวะพี่

ดูหนังแล้วคิดมากละเมอ

บ้าผมว่าบ้าอย่างนี้

สตูดิโอผมก็อ่าส่งงานให้กับ
หัวหน้าผมที่ชอบให้ผมไปนอนตามที่ประวัติเนี่ย

เออหมีไปนอนโรงแรมนี้เป็นไงบ้าง

เพราะว่าเราก็ยืนหนึ่งในเรื่องการไม่เจอผีในโรงแรมอยู่แล้วอ๋อ

เหรอนึกว่าเจออะไรเสียดายชิบเป๋งเลย

มีหมอนวดถูกฆ่าแล้วถูกยัด

วันที่พบศพรู้สึกว่าจะมีกระเป๋าสะพายด้วย

ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมไม่บอกมันเลย

เขาน่าจะโดนแล้วแหละ
แต่ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของการที่จะชวนเข้าไปนอนในตู้เสื้อผ้าเนี่ย

คืออย่างน้อยยังดีที่หมียังเปิดตู้เสื้อผ้าไปแล้วเจอ
ถ้าสมมุติตอนนั้นเราหาเขาไม่เจออะ

หรือเราเช็คเอาท์ออกไปแล้วจะมีพนักงานมาเจอหรือ
พี่แจ๊คก็คือว่า เหมือนกับนอนละเมออะแล้วเดินออกไปข้างนอกเนี่ยผมกลัวตรงนี้มากกว่า ถ้าคิดในแง่ดีนะพี่แจ๊คก็ยังอยู่ในห้องเราก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ไม่รู้จุดประสงค์ของของของวิญญาณตนนั้นว่าเขาเขาชวนไปทำอะไรในตู้เสื้อผ้า หรือว่าไปดูในที่ที่เขาตายหรือหรือหรือก็แค่มาหลอกเฉย
แต่เท่าที่รู้นะพี่แต่งเป็นคนที่กลัวผีมากอะ

ผมเชื่ออย่างหนึ่งหมีคุณผู้ชมครับ
ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
แต่งจะรู้ความจริง จะรู้ความจริง
น่าน่าน่าจะรู้แล้วครับพี่เพราะว่าเราก็แอบแอบแบบบอกใบ้ให้เขาฟังแต่เขาก็เหมือนแบบพยายามที่
จะแบบปกปิดว่าเขาเขาไม่เชื่อนะอะไรเงี้ยไม่เชื่อแต่กลัวผีเนี่ย นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในกองถ่าย เนี่ย
เป็นเสน่ห์ของหมีเพื่อนผี
นะครับในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
มีทั้งลูกหล่อลูกชนมีทั้งความตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญ

ทำให้หมีเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเล่าล้านวิว
ที่มีคนติดตามฟังเยอะมาก
ค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันศุกร์หน้า
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม

ส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าล้านวิวจะเป็นใครนั้น
ต้องคอยติดตามรับชมรับฟังให้ดีฮะ
รับรองว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้ทางรายการขอบคุณน้องหมีเพื่อนผี

วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านครับ